ตอนนี้นะคะต่างประเทศก็ต้องเผชิญกับเรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวนเหมือนกัน
มีพายุสองลูกค่ะไต้ฝุ่นชะบากับเฮอริเคนแมททิวนะคะ
ไต้ฝุ่นชะบาเนี่ยพัดถล่มทางตอนใต้ของญี่ปุ่น
ส่วนเฮอริเคนแมททิวก็ถล่มที่เฮติ เราไปดูที่เฮติกันก่อนค่ะ
นายโจเซเลเม ไพรเบิร์ต รักษาการประธานาธิบดีเฮติ
ก็ได้แถลงข่าวนะคะ โดยยังแสดงความกังวลต่อเฮอริเคนแมทธิวที่พัดถล่มเฮติ
ซึ่งก็บอกว่าพายุลูกนี้เป็นอันตรายที่จะคุกคามประเทศ
พร้อมยอมรับว่าจนถึงขณะนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว
ซึ่งทางการก็เปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีผู้เสียชีวิตจากเฮอริเคนแมททิว สาม คน
ตอนนี้หลายฝ่ายกังวลค่ะว่าเฮอริเคนแมทธิวที่ถูกจัดเป็นพายุในระดับที่ สี่
มีความเร็วลม สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
จนทำให้เฮอริเคนลูกนี้อาจเป็นหนึ่งในพายุที่มีความรุนแรงที่สุดอีกลูกหนึ่ง
ก่อตัวในทะเลแคริเบียนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา
จะสร้างความเสียหายรุนแรงในเฮติ ซึ่งเป็นประเทศยากจน
และมีโครงสร้างอาคารไม่แข็งแรงพอที่จะรับมือกับพายุลูกนี้
เบื้องต้นทางการประกาศให้ประชาชนราว หนึ่งแสนห้าหมื่น คนในพื้นที่สลัมริมชายฝั่งทะเล
ซึ่งเป็นพื้นที่เสี่ยงอบพยพออกจากพื้นที่แล้วนะคะ
ส่วนพื้นที่เกาะโอกินาวาทางตอนใต้ของญี่ปุ่นก็ต้องเผชิญกับลมแรงและคลื่นสูงในทะเล
อิทธิพลจากไต้ฝุ่นชบาค่ะ
ให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงราว สามแสนสองหมื่น คน อพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วนะคะ
ขณะเดียวกันก็มีเที่ยวบินอีกกว่า สามร้อย เที่ยวบินต้องถูกยกเลิก
เนื่องจากสนามบินนาฮาบนเกาะโอกินาวาตัดสินใจปิดให้บริการตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
เช่นเดียวกันกับโรงเรียนประถมและมัธยมบนเกาะโอกินาวาที่ประกาศหยุดเรียนตั้งแต่เมื่อวานนี้เช่นเดียวกัน
หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นเปิดเผยว่าไต้ฝุ่นชบามีความเร็วลมสูงถึง สามร้อยหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ไต้ฝุ่นลูกนี้เป็นพายุที่มีความรุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีที่พัดเข้าญี่ปุ่นนะคะ